หลังจากที่ทนายเดชาแล้วก็คุณแม่คุณตังโมเข้าพบพนักงานสอบสวน
ที่อยากจะแจ้งความเอาผิดกระติกเพิ่มเติมเรื่องกรณีทำลายหลักฐาน

คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามีการส่งโทรศัพท์มือถือของคุณกระติกอิสริน
ก็คือหนึ่งคนบนเรือนั่นแหละแล้วก็เป็นผู้จัดการของคุณแตงโมด้วย
ไปให้กับทางปอทตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ
ว่ามีการลบข้อมูลลบภาพถ่ายก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุอะไรไหม
ถ้าสมมุติว่ามีจริงมันก็จะเข้าข่ายความผิดข้อหาทำลายหลักฐานค่ะ
ซึ่งล่าสุดผลออกแล้วค่ะ
ลบไหมมีลบไหม เขาบอกไหม ตอบ เขาไม่บอก
โอ้ ตำรวจปอทบอกว่าผลออกแล้วและส่งให้กับพนักงานสอบสวนแล้ว
ซึ่งข้อมูลภาพถ่ายที่กระติกลบออกไปจะเป็นภาพอะไร
มีความเกี่ยวยงในทางคดีมากน้อยแค่ไหน
เปิดเผยไม่ได้ค่ะ อุบเก่งจริงๆ เปิดเผยไม่ได้นะคะ แต่เอาแบบนี้ละกัน แม่ เออ
ถ้าอยากรู้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวรอดู
ถ้ามีหมายออกมาหรือมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่าทำลายหลักฐาน
ทำลายพยานหลักฐานออกมาแปลว่าเกี่ยวเขาบอกแบบนี้
ถ้าตรวจสอบแล้วพนักงานสอบสวนเห็นว่าเกี่ยวข้อหานี้จะต้องมาแน่นอน
ส่วนกรณีของกรมฐานประกันอุบัติเหตุของคุณแตงโมจำได้ไหมคะ
ที่เป็นปัญหาอยู่ช่วงแรกแรกที่ว่ามูลค่าหนึ่งล้านบาทที่มอบผลประโยชน์ให้กับ
ลูกบุญธรรมของคุณตังโมซึ่งก็คือลูกสาวของคุณกระติกน้องอีสเตอร์ค่ะ
เรื่องนี้คุณแม่เนี่ยเอาเช็คเงินสินใหม่ทดแทนจากกรมทันฉบับนี้
มอบให้กับพนักงานสอบสวนสพมนนทบุรีแล้ว

ยังเลยค่ะเขาบอกว่าคุณกติกยังไม่ได้มารับไปนะคะ
ตอนนี้ก็เลยยังอยู่ที่พนักงานสอบสวนอยู่นะคะ